คุณผู้ชมครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ในอำเภอเจาะไอร้องนะครับ
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หลังจากเกิดเหตุ

ในขณะที่เจ้าหน้าที่ในจังหวัดยะลานั้น
เร่งล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นรถกระบะหวังทำคาร์บอมครับ
นี่คือวินาทีชีวิตของคนขับรถกระบะนะครับ

ประมาณเจ็ดคนปล้นรถกระบะมาจากอำเภอบรรนังสตา

ก่อนจะรีบแจ้งให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่นั้น
รับทราบจนเก็บกู้ได้ทัน
ที่ต่างแสดงความชื่นชมนายสุนัน
ที่ตัดสินใจไม่ทำตามคนร้าย

ความกล้าหารและการเสียสละในครั้งนี้ครับ

ตำรวจนั้นได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

ประกบรถกระบะเพื่อกดระเบิด

คาดว่ายังหลบหนีอยู่ในเขตตัวเมืองยะลานะครับ

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ลงพื้นที่ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์

ก่อนจะเดินทางเข้าเยี่ยมทหารพรานที่ สี่แปด

ล่าสุดจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ สิบสี่ คน

ออกหมายจับเพิ่มอีก ยี่สิบหก คนครับ